อีกหนึ่งข่าวที่เรารายงานกันทุกวันคือคนหลอนยาคุณผู้ชมฮะ
คุณแม่คนนี้พาลูกนะไปเข้าบ้านคนอื่น
ไปเข้าบ้านคนอื่นตำรวจมาถึงอะพาคุณแม่กับพาคุณลูก
ไปพูดคุยกันที่โรงพักหน่อย อาการคุณแม่เป็นอย่างนี้ พี่เอาลูกหนูไปได้ไหม เอาลูกหนูไปได้ไหมมันไม่รู้เรื่อง สงสารเรื่องนี้มันไม่มีใครทำแม่หรอกแม่หนูไม่ตั้งใจจะให้มันโดนโทษเยอะขนาดนี้ทำไมมันโทษเยอะขนาดนี้หนูก็ไม่เข้าใจพี่ เคยโดนจับเคยตายหนูไม่หนูไม่รู้ว่าเขาจะต้องตายด้วย โทษอะไร นี่แหละครับไปนั่งอยู่ใกล้ๆถังขยะคุณ ผู้ชมฮะโอ้แล้วเด็กสองคนนี้พี่ แม่เรากินยาอะไรบ้างเนี่ย เอ้ยเธอเป็นอะไรอะ
เบิร์ดพี่น้ำแข็งก็ลูกเธอนั่นแหละ ลูกคนเล็กกับลูกคนโตคนเสื้อเขียวเนี่ยลูกคนโตพยายามปลอบแม่นะพยายามปลอบแม่อยู่ส่วนลูกคนเล็กก็อยู่ในอ้อมกอดแม่ครับ นางสาวไก่ครับผู้หญิง
คนนี้ชื่อนางสาวไก่อายุสามสิบสองปี อาการคงไม่ต้องบอกครับคุณผู้ชมฮะหลอนยานั่งตาขวางพูดพร่ำเพรื่ออยู่หน้าอยู่ข้างๆถังขยะ
หน้าสพพระประแดงแล้วก็กอดลูกไว้ลูกคนเล็กไว้
ลูกคนโตก็ปลอบไปปลอบไป
ก่อนที่ทั้งสามแม่ลูกเนี่ยจะมาลงเอยที่โรงพักเนี่ยคุณผู้ชม
คือชาวบ้านในซอยจรุงสวัสดิ์ตะบนบางครุ
ไปแจ้งความกับตำรวจไงว่าเนี่ยเจอสามแม่ลูกเนี่ยแอบเข้ามาในบ้านเขา
แล้วคนเป็นแม่ก็มีอาการหลอนตาขวางพูดจาวกไปวนมา
จับใจความเพียงว่าเหมือนเธอกลัวคนมาฆ่า
แล้วก็เลยต้องไปแจ้งตำรวจมาคุมตัวไปที่โรงพักครับ
ตอนที่อยู่โรงพักปรากฏว่า นางสาวไก่เนี่ยนะคุณแม่ไก่เนี่ย
นั่งกับพื้นเอะอะโวยวาย นี่แบบนี้เลย
ชาวบ้านที่มาโรงพักก็ตกใจก็สิจะมาติดต่อราชการมาเจอแบบนี้ตกใจเลย
กลัวกันใหญ่ตำรวจก็กลัวว่าเดี๋ยวลูกของนางสาวไก่เนี่ย
จะได้รับอันตรายก็เลยประสานกับบ้านพักเด็ก
แล้วก็ครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการมาช่วยเหลือเด็กทั้งสองคนไปก่อน
ส่วนนางสาวไก่รวมไปถึงสามีใหม่ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงของ ลูกของนางสาวไก่ทั้งสองคน
เจ้าหน้าที่ตรวจสารเสพติดปรากฏว่าเรียบร้อยครับมีสารเสพติดในร่างกาย
ก็เลยแจ้งข้อหาทั้งคู่และดำเนินคดีตามกฎหมาย
ก่อนจะถูกพาตัวไปลูกชายคนโตของนางสาวไก่ บอกแม่ทั้งน้ำตาว่า
ขอให้แม่รักษาให้หายเร็วนะ ลูกเนี่ยรออยู่จะได้กลับมาอยู่กับกับผมกับน้องอีกนะ
เนี่ยลูกคนโตฮะเสื้อเขียว คนเห็นก็จุกอกอะครับคุณผู้ชมฮะ
ไปดูวินาทีตอนนั้นหน่อยครับ แม่ รักษาให้หายมาอยู่กับผมนะแม่นะ ผมกับน้องนะแม่ ทำตัวดีกว่านี้นะแม่ กลับมาก็ไปทำตัวใหม่จะได้สวย ๆทำตัวให้ดีกว่านี้นะแม่ โอ้โห เลยอะ คือคือ มันมันจุกอกมันน่าเวทนา
นะ เด็กพูดเพราะความรัก พูดเพราะว่าเขา เขายังยังมีประสบการณ์น้อยอะเขาถึง ใช้คำพูดแบบนี้ เออครับ อืม เออ เขาก็อยากให้แม่ดีขึ้นแหละก็เลยบอกว่าอะแม่ทำตัวให้ดีกว่านี้นะแม่ แต่ถามว่า ฮะ
องคนไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย นางสมใจครับนามสมมุติเป็นแม่ของนางสาวไก่นี่แหละ คุณสมใจอายุหกสิบสี่ปีก็เดี๋ยวจะรับหลานทั้งสองคนไปดูแลต่อนะครับ ค่ะ
แล้วก็อาจจะต้องรอให้ ทั้งนางสาวไก่แล้วก็สามีใหม่เนี่ย
รับโทษก่อน แล้วก็รักษาตัวก่อนนะฮะอืม